ช่วงนี้มาดูเรื่องที่ทำให้หัวใจเรากระชุ่มกระชวยได้บ้างดีกว่า

เรื่องตัวเลขมันก็มีความหวังกันอยู่บ้างแหละคุณผู้ชมนะฮะ
เรื่องของโควิดมันก็เครียดมากพอแล้วเอาไปดูตัวเลขกันหน่อย
พาไปที่เชียงใหม่เชียงใหม่นะไปที่บริเวณพระวิหารวัดล่ามช้าง
อยู่ที่อำเภอเมืองเชียงใหม่คุณผู้ชมไปดูพิธีนี้หน่อย
เขาก็มีการทำพิธีร่วมกันทำพิธีสืบชะตาสะดอกนพะเคราะห์นะ
ราศีให้กับพระครูประหลัดอานนท์วิสุทธโธเจ้าอาวาส
ที่มีอายุครบ สี่สิบสี่ ปีนะ สี่สิบสี่ พรรษาครับ
วันก่อนเขาก็มีการทำพิธีขึ้นมาเมื่อวานนะฮะ
ก็มีพระเกจิยี่สิบรูปจากยี่สิบวัดของเมืองเชียงใหม่
เข้าพิธีแบบล้านนาโบราณนะครับทำกลางลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมาย
นักเสียงโชคเองก็ไม่พลาดแล้วครับต้องแวะไปไปร่วมพิธี
แล้วก็ไปกราบไหว้ขอพรพระเจ้ามุกดอกไม้สมปรัฐนาศรีเมืองเชียงใหม่
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะฮะขนาดหน้าตักสามสิบเก้านิ้วสูงสามสิบหกนิ้วน้ำหนักสองร้อยกิโลกรัม
นะแล้วก็ไปส่องหาเลขจากอ่างน้ำมนต์เนี่ยทำพิธีเนี่ยเทียนหยดหยดอยู่เนี่ย
แล้วมีคนเขาเคยไปแล้วก็ได้โชคกันมาสิบสามงวดติดต่อกัน
ชาวบ้านบอกว่าครั้งนี้นะ เห็นทั้งเลขศูนย์ทั้งเลขสองทั้งเลขหกอะไรแบบนี้
คุณผู้ชมดูเราก็มองไม่ออกเหมือนกันเขาก็ตีกันแบบนั้น
เพราะว่าน้ำตาเทียนก็เยอะมากเลยเอามาฝากกันในพิธีศักดิ์สิทธิ์แบบล้านนาแบบนี้นะครับ
ไปต่อกันที่ต้นพึ่งโบราณหรือว่าต้นเรืองนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยพากันนำพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนไปเส้นไหว้กัน
ต้นพึ่งโบราณอายุกว่าห้าร้อยปีแล้วค่ะ
อยู่ท้ายสวนบ้านนางสายทองอินเถิงวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
ที่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมืองพยาว
ชาวบ้านเนี่ยเขาเคยมาขอเลขเด็ดแล้วก็ได้โชคได้ลาบติดต่อกันหลายงวดนะคะ

หลายคนก็ตั้งใจกันมาคาดหวังกันเต็มที่
เขาบอกว่าเห็นตัวเลขจะกันทั้งแบบสามตัวแล้วก็แบบสองตัวด้วยนะคะ
หลายคนก็จำเอาบางคนก็จดเอา

ตั้งใจว่าเดี๋ยวไปหาซื้อตามแผงที่อยู่ข้างล่าง
เรืองโบราณเนี่ยขนาดประมาณสิบห้าคนโอบสูงยี่สิบเมตรค่ะ
พึ่งที่มาทำรังก็เริ่มย้ายออกจากรังไปแล้ว
เหลือไว้แค่รังเปล่านะคะก็กระจายอยู่ทั่วกิ่งก้านของต้น
จริงดูไปก็แปลกตาดีเหมือนกันค่ะ
อะปิดท้ายที่คุณจิ๊กนวรัฐพร้อมกับคณะครับ
เขาเดินทางไปที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์ชัยนาธนะฮะ
ไปแก้บนกุมารไอ้ส้มฉุนเอาพิซซ่าน้ำแดงขนมขบเคี้ยว
ไก่แล้วก็ประทัดสองพันนัดไปแก้บนแล้วเขาก็แอบ
กระซิบด้วยว่าหางประทัดเนี่ยเขาบอกว่ามันจุดแล้วมัน
ก็มีเลขแปดสองกับแปดแปดหกทำไมถึงต้องสนใจเลขหางประทัด
คุณจิ๊กเขาบอกว่าประหลาดใจเอ๊ะทำไมเลขสองอันนี้มันไปตรงกัน
ก็เลยโอ้โหเนี่ยฮะเลขหางประทัดและเป็นเลขเดียวกัน
ก็เลยบอกก็มาขอพรเอาไว้ให้งานราบรื่นไม่ติดขัด
พอมาได้ก็เลยต้องมาแก้บนแบบนี้แหละครับ
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่มาฝากกันย้ำอีกครั้งนะฮะ
เราไม่สนับสนุนให้คุณผู้ชมเล่นการพนันนะครับ
แล้วก็อุดหนุนลอตเตอรี่ของรัฐบาลดีกว่า
สุดท้ายสองมือสองเท้าทำมาหากินต่อไป
ถูกต้องค่ะอันนั้นมั่นใจได้มากที่สุดนะคะ